การทำปูนแดงในแบบวิถีชาวบ้านก็จะมีส่วนผสมหรือวัตถุดิบในการทำที่แตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่
แต่จะมีวัตถุดิบหลักในการทำคือปูนขาวโดยบ้านกอกตำบลพลับพลาอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมามีการทำปูนแดงมาหลายชั่วอายุคนด้วยการผลิตแบบพื้นบ้าน
เกลือ และที่จะขาดไม่ได้คือสีเสียด
ซึ่งเป็นส่วนผสมที่ทำให้ปูนมีสีออกแดง